ว่าลูกสาวถูกครูประจำชั้นชายวัยห้าสิบเจ็ดปี
ล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำภายในโรงเรียนจุดนี้ค่ะ
แม่เด็กเนี่ยนะคะแม่เด็กวัยสิบเอ็ดปีเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
หลังลูกสาวเลิกเรียนกลับบ้านเอ๊ะทำไมลูกสาวมีอาการผิดปกติ
ก็เลยถามลูกว่าเป็นอะไรทีนี้ลูกเล่าให้ฟังค่ะ
ว่าถูกครูประจำชั้นล่วงละเมิดทางเพศ
โดยเมื่อเวลาบ่ายสองเนี่ยลูกบอกว่าคือขออนุญาตครูประจำชั้นเนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำ
จากนั้นครูคนนี้ก็เดินตามออกมา
แล้วครูก็ปีนกำแพงห้องน้ำครูที่อยู่ติดกัน
เข้ามาล่วงละเมิดทางเพศน้อง
น้องดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งหนีออกมาได้
จากนั้นครูคนนี้ก็เข้ามาสอนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุนะคะเธอก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คำม่วง
แล้วก็พาลูกสาวเนี่ยไปตรวจร่างกายพบว่าอวัยวะเพศฉีกขาด
จากนั้นไปที่โรงเรียนนะคะไปสอบถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปเจอครูประจำชั้นคนนี้ครูเองก็ยอมรับว่าได้กระทำเด็กจริง
ยื่นข้อเสนอว่าจะให้สองแสนบาทเพื่อไม่ให้เอาเรื่อง
โอ้โหแม่เนี่ยบอกว่า ไม่ยอมนะครอบครัวนะไม่ยินยอม
ต้องการจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ก็มีการสั่งสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
พร้อมสั่งย้ายครูประจำชั้นคนนี้ไปช่วยราชการที่สำนักงานโดยไม่มีกำหนด
อันนี้เป็นคำสั่งล่าสุดที่ออกมากับครูที่ก่อเหตุนะคะ ทีนี้ไปดูความเห็นจากหลายๆแง่มุม
ไปดูความเห็นจากคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ ตัวแม่แห่งวงการบันเทิง
พี่บุ๋มเนี่ยคุณบุ๋มเนี่ยออกมาโพสต์เดือดเลยนะคะบอกว่าครูต้องจุดจุดจุดขนาดไหน
ถึงทำแบบนี้ปีนห้องน้ำมาเพื่อการนี้ยิ่งกว่าโรคจิต
ฝากถามผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ว่าแค่ย้ายเหรอคะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำแล้วไล่ออกเลยไม่ได้หรอคะ
แล้วที่ย้ายมันก็ยังอยู่ในจังหวัดเดียวกันถูกต้องไหมคะแล้วเด็กจะอยู่ต่อไปยังไง
ต้องหวาดกลัวต่อไปแค่ไหนแล้วครูแบบนี้ควรถูกประจาน
เด็กคนอื่นจะได้ระวังต่อไป คือจริงๆอันนี้เนี่ยผิดวินัยร้ายแรงขนาดนี้
ไม่รู้ว่าต้นสังกัดจะต้องลงโทษอะไรที่หนักกว่านี้ไหม
ใช่แล้ว ครูเองก็ยอมรับ เพราะว่าคืออย่างนี้มันมันไม่น่าจะเป็นครูได้แล้วนะคะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่สั่งย้ายแบบนี้นะคะความเห็นก็หลากหลายกันออกไป
ทีนี้ไปถามค่ะ ไปถามที่ผู้อำนวยการสพปกาฬสินธุ์เขตสามเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับนายพันธรักษ์พลตื้อ
คือออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
บอกว่าจากการลงพื้นที่เนี่ยพบว่าเหตุการณ์เนี่ยมีมูลความจริง
ซึ่งทางสพปก็ส่งเรื่องไปยังการศึกษาที่การจังหวัดแล้ว
ให้ครูประจำชั้นคนนี้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน

ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดฟันไม่เลี้ยง
หากพบว่าทำผิดจริงพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนเรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปนะคะ
ทีนี้ไปคุยกับแม่ของเด็กต่อว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ยสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
แม่บอกว่าตอนนี้ลูกภาวะนะคะ ลูกเนี่ยไม่กล้าไปโรงเรียน
ซ้ำที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อไหมคะคุณ
แม่เนี่ยบอกว่าเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้ว
คือเกิดกับลูกชายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยลูกชายเรียนประถมอยู่โรงเรียนนี้แหละค่ะ
ถูกครูคนเดิมคนนี้แหละมาล่วงละเมิดทางเพศ

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแม่และครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร

ไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกสาวอีก

ครูประจำชั้นคนนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ
ไม่อยากให้ไปก่อเหตุกับใครอีกค่ะ